ไทยว่าหนักแล้วอินเดียนี่หนักมาก

เป็นคนไทยไปเรียนปริญญาเอกที่อินเดีย

เข้ากระบวนการรักษาของที่อินเดียคุณผู้ชม
แล้วก็มารีวิวให้เราได้ฟังได้ดูกัน
ดูว่าวิธีการนี้มันจะใช้กับเมืองไทยได้หรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าแม้จะทำทุกอย่าง

แต่มีวันหนึ่งไปร่วมงานศพแม่ของเพื่อนสนิท
แล้วมาทราบภายหลังว่ามีเพื่อนอีกคนนึงที่ไปติดโควิด
หลังจากนั้นเธอก็มีอาการเป็นไข้ก็เริ่มไปตรวจนะฮะ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้าน
ทางโรงพยาบาลให้เลือกวิธีการ
จ่าย สองร้อยถึงสามร้อย บาทตรวจเลย
หรือจะกลับไปกักตัวที่บ้านแล้วจะมีคนไปตรวจที่บ้านอันนี้หกร้อย

หลังจากนั้น สิบเก้า เมษายนเริ่มจมูกไม่ได้กิน
แล้วโรงพยาบาลก็แจ้งผลตรวจว่าเธอติดเชื้อนะฮะ
เมษายนขับรถไปทางโรงพยาบาลอาการก็มีเพียงเรื่องของปอดอักเสบเล็กน้อย
จ่ายยามาให้ห้าวันแล้วก็มีใบสั่งยาให้ซื้อจากศูนย์ที่ของโรงพยาบาล
แล้วก็กลับไปที่บ้านเธอเลือกซื้อบริการของโรงพยาบาล
ระหว่างนั้นเนี่ยโรงพยาบาลจะโทรมาถามถ่ายอาการสามเวลาเช้ากลางวันเย็น
คุณหมอจะมีการวีดีโอมาคุยกันแล้วก็มีนักโภชนาการวีดีโอคอลมาให้คำปรึกษา
เรื่องของอาหารการกินแล้วเธอก็ปฏิบัติตัวอยู่ที่บ้าน
นะครับหาซื้ออุปกรณ์รักษาตัวเองที่บ้านตามคำแนะนำของคุณหมอมีอะไรบ้าง
เครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดออกซิเจนเครื่องพ่นยาเครื่องพ่นไอน้ำ
พร้อมด้วยออกซิเจนกระป๋องเครื่องฟอกอากาศฆ่าเชื้อไวรัส
รวมทั้งหมดเธอจ่ายไปเองอีก ห้าพัน บาท
หลังจากนั้นก็อยู่ที่บ้านดูแลตัวเองตามคำแนะนำของแพทย์นะ
วันหมั่นวัดในการค่าออกซิเจนต่าง
อุณหภูมิวัดลายชั่วโมงกลัวคอด้วยเบตาดีน
สำหรับกลั้วคอทุกสี่ชั่วโมงป้องกันเชื้อลงปอด
คว่ำให้ปอดรับออกซิเจนได้มากขึ้น
พอครบสิบสี่วันคุณหมอก็ให้ดูแลตัวเองต่อเนื่องไปอีกเจ็ดวัน
รวมเป็นยี่สิบเอ็ดวันก่อนจะไปตรวจซ้ำ
วันที่ห้าพฤษภาคมปรากฏว่าเธอหายแล้วผลเป็นลบแล้ว
รักษาที่บ้านก็ได้เหมือนกันตามคำแนะนำของแพทย์แบบนี้
เธอมองว่าระบบบริการโควิด Home Care Service ของอินเดียเนี่ย
มันเป็นช่องทางที่ลดปัญหาเตียงไม่พอสำหรับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี
ถ้าไทยมีวิธีการแบบนี้มันก็น่าจะสามารถจัดการได้นะครับ
ส่วนเรื่องของค่าตรวจโควิดรวมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์
ในการที่ดูแลตัวเองยาต่างที่โรงพยาบาลเอกชนของอินเดียเนี่ย
ราคาไม่ได้สูงประชาชนระดับกลางขึ้นไป
สามารถเข้าถึงได้เหมือนกัน ฟังเสียงกันหน่อยนะฮะ ค่ะ
เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่า อย่างน้อยเรารักษาตัวที่บ้านอะ
เราไม่ได้รอ เราไม่ได้รอว่าเฮ้ยจะต้องมีเตียงไหม
จะมีคนมารับเราหรือเปล่า
พอเรารู้ปุ๊บเราก็ได้ยากินเลย
แล้วเราก็มีวิธีการปฏิบัติรักษาตัวที่บ้านที่เหมือนกับอยู่โรงแรมแหละ
โอกาสที่เราจะไม่ซีเวียไงคะคือ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้รับยา
เราก็ต้องนั่งรอเวลาอยู่ที่บ้านโอกาสที่มันจะเป็นหนักมันก็มีโอกาสสูงถูกไหมคะ
แต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็ยังได้กินยาได้รักษาตัวทุกอย่าง
คือหมอจะบอกวิธีปฏิบัติตัวทุกอย่างค่ะ หมอจะบอกคุณต้องกินน้ำ
คือน้ำธรรมดาเนี่ยเลิกไปเลยคือต้องเป็นน้ำร้อนแบบน้ำอุ่นนะคะค่อนร้อน
การปฏิบัติตัวอย่างเช่นการนอนคว่ำหมอก็บอกเลยนอนคว่ำไป
เพื่อให้ปอดคุณขยายรับออกซิเจนได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย
คือมันก็เหมือนไม่ต่างกับเราอยู่โรงพยาบาลเพียงแต่แค่ว่าไม่มีพยาบาลมาวัดทุกอย่างให้เรา

เครื่องมือและยาที่นี่ถูกค่ะ
มันทำให้เราเข้าถึงได้ง่าย

แต่ความเป็นจริงแล้วทำไมอินเดียถึงคนเสียชีวิต

เพราะคนกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มคนที่ยากจน

อินเดียมันจะมีคนที่รวยมากไปเลยกับจนมากไปเลยเยอะมาก

ใช่ใครมีเงินหน่อยก็จะเนี่ยเอกชนก็จะหายเร็ว

แต่ตอนนี้ยังนะจ๊ะ ตอน นี้ยังยังนะจ๊ะเดี๋ยวผิดกฎหมาย เออยังยังยัง